ท่องเที่ยวกันต่อเนื่องเลยนะคะหน้าหนาวแบบนี้

มีชุมชนเล็กบ้านผาหมอน

เป็นชุมชนเล็กของชาวปากาเกยอนะ

เขามีการผสมผสานแล้วก็มีการสร้างจุดเด่น
เรื่องของการท่องเที่ยวแบบนาขั้นบันไดนะ

สีทองเหลืองอร่ามสวยงามแบบนี้

และสีสลับกับคันนาเขียวกับเหลือง

พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกายนนี้แหละนะครับคุณผู้ชม

แล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพกว้างนะ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเขาลงพื้นที่

และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากไปนะเรามีเพจด้วย
เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าติดต่อไปที่ไหนอย่างไรนะคะ
ผู้นำชุมชนของหมู่บ้านผาหมอนเนี่ย

ให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า

ข้าวถือว่ามีคุณค่ามาก
ชาวบ้านที่นี่ถือว่าข้าวเป็นใหญ่

เพราะข้าวให้ทุกอย่าง

ด้วยความที่อยากจะให้นักท่องเที่ยว

ทางชุมชนก็เลยมีการร่วมกันจัดงาน
กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย

มีการผุดออกมาเป็นโปรเจกต์ทดลองก่อนค่ะ
ชื่อว่าหมู่บ้านต้นแบบการท่องเที่ยววิถีชาวนา
แปรรูปจากการปลูกข้าวธรรมดา

ให้กลายเป็นการปลูกข้าวเพื่อการท่องเที่ยว
ก็คือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะ

โดยมีการดึงเอาจุดเด่น
จุดเด่นที่นี่ก็คือเป็นนาข้าวแบบบันไดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นวิถีชีวิตของชาวเขาปากาเกยอ
ผสมกับผสานเข้ากับความเชื่อแบบท้องถิ่น

ก็จะได้เรียนรู้เรื่องของขั้นตอน
ปลูกข้าวว่ากว่าจะได้ข้าวในแต่ละเม็ดนั้น
มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
และในแต่ขั้นตอนมีความเชื่อประเพณีเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไร
เรียกว่าถ้าเกิดว่าไปถึงที่นี่แล้วนะคะ

เรื่องของการปลูกข้าวจากไกด์ในชุมชนนี่แหละค่ะ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ไปถึงเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนปลดแอบ
หลุดเข้าไปอยู่ในอีกพบหนึ่งในอีกโลกหนึ่งก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าทุกอย่างที่นี่ดูเรียบง่ายไปหมดเลย
ดูสงบดูเสงี่ยมแล้วก็มันได้สูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยนะ
Slow life ใช่ใช่
ช่วงที่ไปเนี่ยคุณผู้ชมรีบไปเลยนะ
ต้นเดือนพฤศจิกายนอุณหภูมิอยู่ระหว่างที่ ห้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
และที่สำคัญไม่ต้องกลัวเรื่องของความเอะอะมะเทิงโวยวายโหกเวก

เพราะว่าเที่ยวที่นี่คือเขาจะเที่ยวแบบสงบ
เนื่องจากว่าเขาจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละวันด้วย
เพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องของที่พักเรื่องของขยะ
แล้วก็การไปรบกวนชุมชนเนี่ยนะคะ
พอไปถึงที่นี่แล้วเนี่ยเขาจะมีบ้านพักแบบโฮมสเตย์นะ
ไปกินไปอยู่ไปนอนกับชาวเขาปากาเกยอ

และเราก็จะได้พักผ่อนกาย
และที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมได้พักผ่อนใจด้วยนะคะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยพอไปแล้วเนี่ยคือ
มันได้มิตรแท้ค่ะมันได้มิตรมัยตรี
อัธยาศัยของชาวบ้านที่นี่ก็เป็นกันเองด้วยนะคะ

รักที่นี่มากรักชาวบ้านที่นี่มาก
เพราะว่าที่นี่น่ารักทุกคนเลยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจสอบถามข้อมูล

ของบ้านผาหมอนดอยอินถนนนะคะ

เสิร์ชนะคำว่าบ้านผาหมอนะคะ
ในช่องเสิร์ชในเฟซบุ๊กก็อาจจะเจอนะคะ

ใช่นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ

เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้าน
เขาเก่งกว่าเราเยอะมากนะคุณนะ
แล้วก็วิถีชีวิตสร้างคน
แล้วก็สร้างความรักความสามัคคีในชุมชนด้วย
ไปแล้วแบบจะรู้สึกว่าโอ๊ยรักชุมชนจังเลย

ใช่ครับชอบไปพักกับเขานะฮะ